พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอชุมแสงจังหวัดบุรีรำเรานำเสนอคลิปที่
ลูกชายคุณผู้ชมชอบกินเหล้าพอกินเหล้าเสร็จปุ๊บ
ทะเลาะกับเมียไปลงที่แม่
ทุบทำร้ายแม่จนชาวบ้านเนี่ยเห็นบอกว่า
เป็นแบบนี้มานานแล้วก็เลยแอบถ่ายคลิปไว้ส่งให้ตำรวจ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมลูกชายนี่ไปที่โรงพักแล้วนะคะ
แต่อยากให้ดูคลิปต้นเรื่องก่อนแล้วไปดูบรรยากาศที่โรงพักด้วยค่ะ
อ่า อ่านั่นสิเนาะ ซื่อๆเนาะ ชื่อว่าไง

ชาวบ้านบอกทนไม่ไหวแล้วอะค่ะแอบถ่ายคลิปแบบนี้นะคะ
เนี่ยอยู่ในบ้านเราอาจจะไม่เห็นพฤติกรรมชัดเจนนะคะแต่ว่าเสียงได้ยินไหมคะ

ลูกชายคือยังเป็นนุ่มอยู่เลยอายุสามสิบแปดนะคะ
พอเมาเนี่ยตีทำร้ายร่างกายแม่

นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้พอชาวบ้านแอบถ่ายแบบนี้
เอาไปแจ้งตำรวจรู้ไหมคะตำรวจตามตัวเจอแล้วนะคะ
ลูกชายเมาเหล้าแล้วทำร้ายแม่เนี่ยตำรวจพาไปที่โรงพักเลยค่ะ
บรรยากาศที่โรงพักเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมอยากให้ดูค่ะนี่
โอ้ก้มกราบเลย ค่ะ แม่ผมรักแม่นะครับ แม่ สวัสดีค่ะ รักแม่นะ สวัสดีค่ะ ต่อจากเนี้ย

สุราไหมครับ หรือว่าพักพักลง พักลงบ้างครับ อืมแล้วจะทำร้ายคุณแม่อีกอีกไหม

คือสัญญาแล้วต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ

ตำรวจถามว่า จะทำร้ายแม่อีกไหม
ไม่ครับสัญญาจะไม่ทำอีกแล้ว
นั่นแปลว่ารับสารภาพแล้วใช่ไหมคะว่าทำแม่
แต่ว่าตอนที่ตำรวจถามคือส่างไง

เพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจถามว่า
สาเหตุที่แม่เจ็บตามร่างกายเนี่ย

หรือว่าในแอดเนี่ยนะบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยจำอะไรไม่ได้
เพราะทุกครั้งที่เมาสุราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น
จำได้แต่เพียงว่าด่าแม่นะแต่ไม่เคยทำร้ายร่างกายแม่

จะไม่ทำร้ายร่างกายแม่อีกแล้วใช่ไหม

เอางั้นแสดงว่าเหมือนสารภาพไกลหรือเปล่า?

แสดงว่าเหมือนดอมตั้งข้อสังเกตสั่งแล้วหรือเปล่า
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสัญญาร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะไม่ทำร้ายร่างกายแม่อีก
แต่ไม่รับปากร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่าจะเลิกเล่า

คือคุณแม่คุณผู้ชมเห็นไหมคะที่นั่งอยู่บนเก้าอี้

อายุเจ็ดสิบห้าแล้วค่ะแล้วตัวก็บอบบางด้วย
ตัวเล็กนิดเดียวแล้วโดนผู้ชายดูดิอายุ สามสิบแปดซึ่งเป็นลูกชายอะ โอ้ยนะคะทำร้าย
ร่างกายโอ้ดูสิคะนี่ค่ะนะคะคุณแม่
คุณแม่ของนายแสนบอกกับตำรวจว่าไงรู้ไหมคะ
คุณแม่ช่างดีเหลือเกินยังปกป้องลูกอีกอะค่ะยังปกป้องลูกอีก
คุณแม่บอกว่าลูกไม่ได้ทำร้ายนะคะลูกเป็นคนดี

โดยเฉพาะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามที่ตำบลหนองใหญ่ชุมแสงบุรีรำนะคะ
คุณอรัญญาท่านนี้ค่ะบอกว่าที่ผ่านมาในแสนหรือว่าในแอดเนี่ย
ทำร้ายร่างกายแม่เป็นประจำนี่ไงมีพยานแล้วหนึ่งนะคะ

พี่น้องก็ถูกทำร้ายไปด้วยถ้าเกิดว่าไปอยู่ใกล้นะคะ
แต่ที่ผ่านมาไม่มีใครแจ้งความไม่มีใครกล้าจะแจ้งความนะคะ
แต่หลังจากนี้คุณอรัญญาบอกว่านี่ดูสภาพคุณแม่สิคะ
โอ๊ยคุณแม่นี่ค่ะ
คุณอรัญญาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
จะแจ้งความเอาผิดกับนายแสนคนนี้ทันทีนี่ค่ะ
ตอนที่ตำรวจไปเจอนะไปเจอท่อนไม้อันนี้ด้วย
ยาวสักประมาณหนึ่งเมตรเห็นจะได้นะ
ก็เลยคาดว่านี่แหละอาจจะใช้ท่อนไม้อันนี้หรือเปล่า

โอ้โหแล้วน่าห่วงว่านายแสนจะเลิกเล่าจริงหรือเปล่าหรือแค่